มีบาสเกตบอลที่ดังมากๆเลย

ฟ้าด้วยอ่า ยู เอส เอ สหรัฐอเมริการู้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวบังไว้

เป็นม้ามืดของยูโรครั้งที่แล้ว

เดนมาร์กไม่ใช่เดนมาร์กไม่ใช่เดนมาร์ก

ก็บอกแล้วว่าจะไม่ถึงเป็น หวัด มามืดมัน

ปีที่แล้วมันเดนมาร์ก
สวิตก็เข้า ว่าเข้า รอบก่อน รองชนะ ฝรั่งเศสชนะฝรั่งเศสอะ

มีนักเตะขวัญใจแฟนบอลแมนยู

ขวัญใจที่สุดณตอนนี้ของแฟนบอลแมนยู

อ๋อลิซันโด
นึกถึงอีริกเซนเมื่อกี้นึกถึงอีริกเซนอืม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเนี่ยเนี่ยพอบอกเลย

มา โทษนะ อังกฤษ อังกฤษ
โทษนะอาเจนเมื่อกี้ ถ้าพี่ใบบัลลงดอร์เจ็ดสมัยพี่ก็รู้แล้ว
ไม่แต่จริงๆมันมีมันมีกวนมันมีกวนโอยได้นะ

ประเด็นคือนอกจากรู้แล้วเนี่ยต้องตบให้ทันนะ

มีนักเตะเป็นดาวซัลโวบอลโลก

ลุกก่อน หยิบผิดหยิบผิด ไปหยิบบททำโทษซะงั้น
มีนักเตะลิเวอร์พูลเคยเล่นให้กับทีมชาตินี้

แปลด้วย แฟนลิเวอร์พูลรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเขาเท่าไหร่

เอ้าเชี่ยกูรู้ว่ามาจากยุโรป ชิบชิบอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ญี่ปุ่นเกาหลีใต้

พอบอกพอกำลังจะตอบงานแล้วอิตาลีแน่
มาแล้วปุ๊บบอกไม่ได้แบบ